คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ที่ร้อยเอ็ดค่ะน่าจะเป็นความหึงหวง
ค่ะฝ่ายชายหึงหวงฝ่ายหญิงบอกว่าฝ่ายหญิงแอบไปมี
จนบาดเจ็บแล้วตัวเองก็หนีไปซ่อนไปทิ้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อ
เหตุทุกอย่างแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นโดนจับค่ะ
คือพอโดนจับเขาบอกว่าแค่จะยิงขู่เฉย
ไม่คิดเลยว่าจะโดนแต่โดนเขานะคะเขาบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ตามรถเก๋งสีขาว
ไปถึงร้านสะดวกซื้อริมถนนกองพลสิบอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเห็นไหมคะ
ใช้ปืนยิงรถเก๋งอะค่ะจนต้องจอด
แล้วคนก่อเหตุก็ขี่รถหนีไป
คืนวันที่สิบเก้าธันวาคมสองทุ่มครึ่ง
ทีนี้ค่ะตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดกู้ภัยนครสาเกตไปตรวจสอบ
ริมถนนใกล้ร้านสะดวกซื้อเจอคนเจ็บเป็นผู้ชายอายุสามสิบสองปี
ก็ตัวผู้ก่อเหตุอ้างว่าผู้ชายคนนี้เป็นนุ่มคนใหม่ของแฟนสาวนะคะ
เขาขับรถเก๋งค่ะถูกกระสุนยิงเข้าที่แขนขวา

ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นรีบส่งโรงพยาบาล
มีหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
ตำรวจก็เลยเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
คนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถเก๋งสีขาวมาตามถนนกองพลสิบ
มุ่งหน้าแยกนาตสินคนร้ายเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขี่มาประกบเลยแล้วใช้ปืนยิงใส่
แล้วก็เลี้ยวซ้ายแยกนาตสินมุ่งหน้าห้าแยกสายน้ำพึ่งแล้วหนีไป
ให้รายละเอียดเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ตัวคนเจ็บบอกว่าขอพูดเท่านี้ ที่เหลือก็เดี๋ยวไปบอกตำรวจไปให้รายละเอียดกับตำรวจเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีก็แล้วกันครับ
เมื่อคืนนี้ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ด ได้เลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ก็รวบรวมหลักฐานจนขออนุมัติศาลออกหมายจับ แล้วตามไปจับถึงบ้านเลย
ไปจับกลุ่มนายนาฏอายุยี่สิบแปดค่ะ อยู่ในบ้านพักตำบลโนนรังอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ของกลางก็คือปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกและรถจักรยานยนต์นะคะ
หลังก่อเหตุเอารถจักรยานยนต์เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปซ่อน
กองฟางตรงนี้อยู่ใกล้กับบ้านภรรยา
ตำรวจก็นำตัวไปชี้จุดนะคะนี่ เอาไปซ่อนเอาฟางมากลบไว้แบบนี้
มันเป็นกองฟางอยู่แล้วเอาไปซ่อนไว้เลย
นาฏผู้ก่อเหตุรับสารภาพค่ะว่ามันเป็นเรื่องของความหึงหวงคือโกรธมากหึงมาก
แต่เขาบอกว่าแค่จะยิงขู่เฉยนะ ไม่รู้เลยกระสุนมันพลาดไปโดนได้ยังไงเนี่ย
สุดท้ายก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ
วันนี้เราส่งติค่ะกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปถนนกองพล
ข้างวิทยาลัยนาตสินร้อยเอ็ด ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ไปดูปมเรื่องที่เกิดเหตุนี้ได้คุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
นางสาวหนูพัฒน์อายุสี่สิบเธอเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุสองทุ่มกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งเห็นรถเก๋งขับมาจอดที่หน้าร้านเธอ
ก็เลยไปถามคนขับว่าเกิดอะไรขึ้นคนขับบอกว่าถูกวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์
เอาก้อนหินเครื่องใส่ ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นก้อนหินเครื่อง ก้อนหินเครื่องเหรอ
จะไม่รู้ตัวว่าโดนปืนหรือเปล่าหรือยังไงแต่เธอบอกว่ามันไม่ใช่หินหรือเปล่า
เพราะมันคือเสียงปืนนะ พอเธอพูดแบบนี้คนขับรถเก๋งถึงจะตกใจ
ว่าอ้าวมันคือปืนเหรอมันไม่ใช่หินเลยรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
แล้วก็เห็นเลยว่าแขนของคนขับรถเก่งมีแผลด้วย ได้ยินเสียง
อ้าวพอดีแกก็เลยได้ยินก็เลยตกใจก็เลยโทรบอกตำรวจที่แขนมีบาดเหยียบเล็กน้อยจ้ะถลอกนิดหน่อย
คือนางสาวหนูพัฒน์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า
เธอก็เลยไม่แน่ใจตอนแรกสงสัยไปว่าอุ้ยสงสัยคนมายิงเป็นลูกหนี้อะไรหรือเปล่า
อืมแต่พอมารู้ความจริงว่าเป็นเรื่องชู้สาวเป็นเรื่องของความหึงหวง
ฝากบอกไปที่คนก่อเหตุเลยว่าเอาจริงนะถ้าคนมันหมดรักกัน
มันไม่รักกันก็ปล่อยไปนะต้องปล่อยให้อีกฝ่ายไปเจอสิ่งที่ดีนะ
ไอ้วิธีแบบนี้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาแล้วมันอุกอาจมาก
มาไล่ยิงกันในชุมชนในเมืองแบบเนี้ย ทีมข่าวของเราไปที่หมู่บ้านค้อตำบล
นรังอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจะไปคุยกับครอบครัวของในนาฏ
ผู้ก่อเหตุนะคะแต่ไม่มีใครอยู่บ้านชาวบ้านบอกว่า
ในนาฏอยู่กับภรรยาอีกหมู่บ้านนึง แม่ของในนาฏ แม่ของในนาฏ
ผู้ก่อเหตุก็บอกไม่รู้ไปไหน ก็เลยไปที่หมู่บ้านโนนเหลี่ยมนะคะ
ก็ตามข้อมูลว่าในนาฏไปอยู่กับภรรยาใช่ไหมคะ พอไปถึงเนี่ยค่ะ
เจอนางเพียงเป็นแม่ของภรรยาในนาฏ
คืออาจจะไม่ใช่แค่แฟนสาวเนาะเขาบอกเป็นภรรยา
ก็คือแม่ยายนะคะนางเพียงคือแม่ยายแม่ยายให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าอ๋อ
ในนาฏผู้ก่อเหตุกับลูกสาวเขาก็รักกันดีนะไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกัน
สองสัปดาห์ก่อนทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรงมากแต่แม่ก็ไม่รู้หรอกเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
นาฏเองเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดค่อยจากับใครค่ะ
ถือกันดีอยู่ จ้ะ บ่ใครมีเลยค่ะก็ทะเลาะกันเที่ยเดียว ถูกกันดีอยู่ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรไหมครับ เรื่องอะไรแม่เที่ยวเดียว ก็บ่รู้นำเขาว่าได้ถาม
บ่ได้เถื่อ ก็บ่บ่ถึงกำลุงแรงบ่บ่เคยทันขาลูกขาเมียเสียดอก รุนแรงปะรุนแรง ที่แม่บอกทะเลาะครั้งเดียวเนี่ยนานยังครับ แต่สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว
แต่คุณผู้ชมค่ะจังหวะที่ติกำลังคุยกับนางเพียงแม่ยายของในนาฏ
ภรรยาของในนาฏขับรถเข้ามาในบ้านพอดี
ทีนี้ค่ะมีการตะโกนบอกกันว่าหยุดนะหยุดให้ข้อมูลกับทีมข่าวได้แล้ว
ตัวนางเพียงที่เป็นแม่ยายของผู้ก่อเหตุอะหยุดเลย หยุดคุยกับติเลย
แล้วเดินหนีไป ก็เลยได้ข้อมูลมาเท่าที่มิวเล่าไปเมื่อกี้ค่ะ

ทีมข่าวของเราก็เดินไปหาภรรยาของในนาฏนะคะอยากจะสอบถามข้อมูล
เจ้าตัวบอกว่าไม่สะดวกไม่สะดวกจะให้ข้อมูล
ตอนนี้อยู่ระหว่างทำเรื่องประกันตัวสามีคือนี่ไม่ใช่เรื่องของแฟนละ
เป็นเรื่องสามีภรรยา เรื่องที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าเข้าใจผิด ครับ
ความสัมพันธ์กับสามีเนี่ยมันก็ยังดีอยู่นะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ยังไง
ถ้าสามีติดคุก ก็ไม่รู้จะยังไงส่วนคนเจ็บไม่คุยเลย
ภรรยาบอกว่าไม่ได้ไปคุยกับผู้ชายคนนั้นแล้วกะว่าจะยุติทุกอย่าง
คนเจ็บเนี่ยค่ะทีมข่าวก็พยายามจะถามอะนะคะว่าอาการเป็นยังไง
เหตุการณ์มันเกิดจากอะไรเรื่องราวที่เป็นข่าวเนี่ยมันจริงไหม
หรือมีอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติมหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกแค่ว่าไม่สะดวกจะให้ข้อมูลเพราะนี่เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดก็เลยบอกว่าตอนนี้ส่งตัวผู้ต้องหาฝากขังที่ศาล
เมืองต้นก็ต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ข้อหาเรื่องของพาปืนและครอบครองปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ